นอกเหนือจากประเพณีลอยกระทงที่นิยมไปจัดการแสดงแสงสีเสียงที่ไปลอยกระทงกันแล้วเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านเขาก็มารวมตัวกันเพื่อไปรำค่ะคุณ
ไปรำรำแบบไหนยังไง
ได้ไปรำในวันลอยกระทงไม่ได้ไปแสดงที่ไหน
แต่ว่าไปรำแก้บนให้กับพ่อปู่แม่ย่าตะเคียนทองที่มาให้โชคให้ลาบ
ชาวบ้านรวมตัวกันเป็นพันคนเลยค่ะ
นึกว่าจัดงานประเพณีอะไรที่มันยิ่งใหญ่คุณดูสิ
ใช่เหรอคนเยอะมากมองไปทางไหนก็มีแต่ชาวบ้านแน่นไปทั่วบริเวณหมดเลย
นี่คือบรรยากาศที่วัดใหม่บ้านโคกมรุมนะคะ
อยู่ที่ตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
นึกว่าจัดงานประเพณีจริงยิ่งใหญ่มากเลย
จากผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลในงวดที่ผ่านมา
ว่ากันว่าได้โชคจากต้นตะเคียนทองศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวัดแห่งนี้นี่แหละ
นี่ซึ่งต้นตะเคียนทองโบราณให้โชคต้นนี้นะคะ
ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าตะเคียนพ่อปู่แม่ย่า

ชาวบ้านเล่าว่ากรรมการวัดเนี่ยเขาฝันค่ะคุณ
ฝันว่าที่บ่อทรายที่ต้นตะเคียนถูกฝังอยู่เนี่ย
มีต้นตะเคียนถูกฝังอยู่ในนี้จมอยู่ในนี้

ถ้าหากนำต้นตะเคียนขึ้นมาได้แล้ว
บันดาลให้โชคให้ลาบแก่ชาวบ้าน

ชาวบ้านก็ได้โชคได้ลาบกันนับไม่ถ้วนแบบที่เห็นนี่แหละ
ก็เลยต้องมีการจัดพิธีรำแก้บนกันขึ้น
และระหว่างทำพิธีก็มีชาวบ้านบางคนนะคุณ ยังไง
ที่เขามีอาการแปลกเกิดขึ้น
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอาการแบบนี้
มันเป็นอาการของลักษณะอะไรบางอย่างหรือเปล่า
ไปดูกันเอาเองค่ะ ครับ
คุณเห็นไหม น้องใบตอง

สั่นไปหมดเลยขนลุก
นั่นดิ เหมือนไม่เป็นตัวของตัวเองค่ะคุณ
แล้วไม่ได้มีคนเดียวคุณเห็นไหม

บางคนกรีดร้องเป็นเสียงดังบางคนท่าทางแปลก
บางคนจู่เอาลุกขึ้นรำเฉยเลย
ทำเอาผู้ที่มาร่วมพิธีหลายคนเนี่ยเขาตกใจเหมือนกันนะฮือหาเหมือนกันนะ
ว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้คืออะไรกันแน่
และเมื่อจบพิธีนะคุณ อาการก็เริ่มสงบลง
นั้นนะคะอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลเลยนะคุณผู้ชมนะ
งานนี้ถึงแม้ว่าจะจบพิธีไปแล้ว
ชาวบ้านเขาไม่จบสิคะต่อแถวกันแบบนี้ค่ะคุณ
จบได้ยังไงในเมื่อมันชัดแบบนี้
ชัดเจนขนาดนี้นะคะ
ใกล้แล้วค่ะคุณใกล้เข้าวันแห่งความหวังอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
ชาวบ้านเขาก็เลยอ่าไหนก็มาทำพิธีกันแล้ว
มาต่อแถวกันเลยก็แล้วกัน

แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่มีเวลาต่อคิวก็ดูรายการเรานี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ย้ำตรงนี้เลยคุณผู้ชมว่าให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
เรานำเสนอเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
ความเชื่อเนี่ยบางคนเขามีความเชื่อแบบนั้น
เราก็จะไม่พูดถึงเราจะไม่ไปก้าวไก่เรื่องของความเชื่อของเขา
แต่นำเสนออีกแง่มุมหนึ่งให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วก็คิดวิเคราะห์
แล้วก็ใช้วิจารณญาณตัดสินกันเอาเองนะคะ